ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็คือปลายเดือนที่แล้ว
เกิดเหตุการณ์ที่หนองปลือชนบุรีค่ะ
มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเป็นผู้หญิงนะ
ถูกคนร้ายทำทีเป็นลูกค้านะคะ
แล้วก็ลวงเธอบอกไปส่งที่จุดหนึ่ง
จากนั้น ทุบตีชิงรถจักรยานยนต์ไป
เอาเงินไปอีกหกร้อยบาทนะคะ
จะเห็นว่าวินรถจักรยานยนต์เป็นผู้หญิงนะ

ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว

เขาบอกว่าอยากจะเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัว
ส่วนหนึ่งเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
นี่คือการแถลงข่าวของคดีนี้นะคะพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีค่ะ

ร่วมกันแถลงผลในการจับกลุ่มนายเสกสรรประเสริฐสัง
หรือว่าสันอายุสี่สิบสามปีนะคะ
ของกลางก็คือรถจักรยานยนต์สองคัน
เสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
กางเกงและรองเท้าในวันที่ก่อเหตุ
หลังสืบทราบว่านายเสกสรรเป็นผู้ก่อเหตุชิงทรัพย์
นางสำอางคำทวีอายุห้าสิบสามปี
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ย้อนกลับไปดูพฤติการของเขาหน่อยนะคะ

เรียกนางสำอางคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
เรียกจากจุดที่เป็นหน้าคอนโดมิเนียม
ริมถนนเทพประสิทธิ์พัทยาใต้

แต่พอมาถึงจุดที่มันเป็นซอยเปลี่ยวหน่อย
เขาทุบตีนางสำอางจนได้รับบาดเจ็บ

นางสำอางบอกว่าในกระเป๋าสตางค์มีเงินอยู่หกร้อยบาท
เท่านั้นไม่พอขี่รถจักรยานยนต์ของนางสำอางเนี่ยหลบหนีไปอีกด้วยนะคะ
ส่วนการจับกลุ่มเนี่ยจับกลุ่มได้ยังไง
ชุดสืบสวนสพนปลือเขาแกะรอยคนร้ายจากภาพกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่หลบหนี
จนไปพบรถจักรยานยนต์ของนางสำอางที่เขาชิงมาเนี่ย
จอดทิ้งไว้กลางซอยสุขุมวิทย์พัทยาเจ็ด
และพบคนร้ายสวมเสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์สอง
ขี่รถกลับมาดูรถของผู้เสียหาย
คือตอนแรกกะจะจอดทิ้งไว้แล้วนะตัวเองนั่นแหละกลับมาดู
มาดูว่ารถที่ตัวเองชิงมาเนี่ยในรถในจุดต่างๆในใต้เบาะเนี่ยมันมีทรัพย์สินหลงเหลืออยู่หรือเปล่า
กระทั่งตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดตอนนั้นเนี่ยตำรวจเอ้าผู้ชายคนนี้เป็นใครมาดูรถทำไม
แกะรอยตามไปเลยค่ะจับกลุ่มตัวได้ที่ห้องพักในตำบลหนองปลือนะคะ
เสกสรรผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าต้องการหาเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว
ส่วนหนึ่งเนี่ยจะแบ่งไปเสพไปซื้อยาบ้าเพราะตอนนี้เสพยาติดยาอยู่นะคะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
และเสพยาเสพติดควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สรุปว่าพี่สำอางได้คืนนะรถจักรยานยนต์นะคะแต่ว่าเงินเนี่ยไม่ได้คืน